อีกเหตุหนึ่งนี่เป็นข่าวที่ในฐานะดิฉันเป็นแม่เนี่ยอู๋ไม่อยากจะอ่านเลยอะ
เพราะมันเป็นเรื่องของแม่ฆ่าลูกค่ะคุณผู้ชม
เป็นเรื่องราวของหญิงสาวอายุสิบเก้าปีเท่านั้นนะคะที่เธอเครียด
ช้ำรักถูกเรียกว่าแบบไม่ประสบความสำเร็จในความรักสองครั้ง
แล้วยังมาถูกฝรั่งหลอกให้ถ่ายคลิปโป๊ด้วย
ท้ายที่สุดนี้ยังถูกเพื่อนหลอกจะเอาคลิปนี้ไปเผยแพร่อีก
เธอบอกเธอเครียดจัดแล้วก็ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าด้วย
ก็เลยก่อเหตุฆ่าลูกชายตัวเองอายุสามขวบ
คือเธอพยายามจะฆ่าตัวเธอเองเหมือนกันฆ่าตัวตายเหมือนกันนะฮะ
คือเชื่อดคอลูกชายแล้วแล้วก็เอามีดอันเดียวกัน
เอามาเชื่อดคอตัวเอง แต่ว่ามันไม่เข้า
มีดมันไม่เข้าแต่ว่าลูกชายสามขวบเนี่ย

เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนวันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์นะคะ
คือตอนนี้ทางตำรวจภูทรเมืองยะโสธร
ก็ได้สอบปากคำหญิงสาวรายนี้
ซึ่งก่อเหตุใช้มีดเชื่อดคอลูกชายวัยสามขวบเสียชีวิต
เจ้าตัวอ้างว่าเกิดจากความเครียดเพราะมีปัญหารุมเล้าหลายอย่าง
คิดจะฆ่าตัวตายไปพร้อมกับลูกหลังจากที่ก่อเหตุแล้ว
พอเห็นลูกดิ้นแบบนอนทรมานก็รู้สึกผิดสำนึกได้
จะฆ่าตัวตายตามเนี่ยนะคะก็ใช้มีด อันเดียวกันนั่นแหละที่ฆ่าลูกนะคะมาทำร้ายตัวเอง
แต่ว่าตัวเธอไม่ได้รับบาดเจ็บจนถึงขั้นเสียชีวิต
ทีนี้ค่ะผู้สื่อข่าวของเราก็ได้สอบถามทางด้านแม่ของผู้ก่อเหตุ
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าวันเกิดเหตุ ผู้ก่อเหตุบอกว่าอยากจะฆ่าตัวตาย
เพราะอับอายแล้วก็เครียดเรื่องที่เพื่อนเนี่ยนะคะ ให้ถ่ายรูปโป๊
แล้วก็จะแลกกับค่าตอบแทนจากชาวต่างชาติ
คือหลังจากที่เธอมีปัญหาคบกับแฟนเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จ
คือเลิกรากันไปสองครั้งก็เครียดมีปัญหาซึมเศร้า
ทีนี้มาแชทในเฟซบุ๊คกับฝรั่งชาวต่างชาติ

เพื่อแลกกันเนี่ยนะคะทีนี้เธอก็ถ่ายไป
ปรากฏว่าเพื่อนของเธอเนี่ยนะมาเห็นก็ขอเซฟรูปนี้ไปเซฟคลิปนี้ไป
แล้วก็ขู่ว่าจะแบ็คเมย์จะเรียกเงิน
ถ้าเธอไม่ยอมเขาก็จะเอาไปเผยแพร่ในโลกโซเชียลมีเดียต่อไปด้วย
เธอก็เลยรู้สึกว่าโอ้โหอยู่ไม่ได้แล้วแบบนี้นะคะ
ก็เลยก่อเหตุขึ้นมา
ทีนี้แม่เนี่ยนะคะก็เล่าถึงเรื่องราวให้ฟัง
บอกว่าหลังจากที่ก่อเหตุเนี่ยนะคะ
เธอก็เดินออกมาจากบ้านลูกสาว
ยังไม่ถึงนาทีเนี่ยก็ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือ
พบว่าลูกสาวอุ้มหลานชายมายืนอยู่หน้าบริเวณหน้าต่างบ้าน

สภาพที่เห็นเนี่ยนะคะก็คือ
คอของหลานก็คือเด็กอายุสามขวบถูกมีดปาดคอ
แล้วก็รีบนำตัวหลานส่งโรงพยาบาล
แต่ว่าก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
เพราะว่าหลานถูกปาดคอลึกลงไปถึงหลอดลมแล้วก็เส้นเลือดใหญ่นะฮะ
แม่บอกว่าแม่ของผู้ก่อเหตุนะ
รู้สึกเสียใจที่สูญเสียหลานชายเป็นอย่างมาก

เพราะว่าหลังจากก่อเหตุเธอเองก็พยายามที่จะฆ่าตัวตายด้วยนะคะ
สู่พ่อเพิ่นฟังว่าลูกมีเรื่องจังซี่เด้ เพราะท่านเนี่ยเว้าอยู่ว่าอีนกมันนั่น มาขู่ลูกเฮา ว่าจังซี่ล่ะมันสิเลียดมันสิฆ่าตัวตายเพราะท่านได้เว้าซ้ำมันเอิ้นแม่ว่าซั่น มาเอาบักบอลข่อยฆ่ามันแล้วว่าซั่นก็ก็ให้อยู่บอกว่าติดคุกมันมันได้ออกอยู่นะอันนี้มึงอย่าฆ่าตัวตายเขาพูดอยู่ ส่วนการดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุนั้นนะคะ
พันตำรวจโทชัยบัญชากองทองรองผู้กำกับการสภเมืองยโสธรบอกว่า
พนักงานสอบสวนอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐาน
ส่วนประเด็นที่ผู้ต้องหาอ้างว่าเครียด
แต่ว่าถ้าผู้ต้องหาหรือว่าครอบครัวต้องการให้มีการดำเนินคดีเรื่องนี้
ก็ต้องแจ้งความประสงค์ให้ตำรวจดำเนินการด้วยนะคะ
ตำรวจสพเมืองยะโสธรนะครับก็ควบคุมตัวผู้ต้องหาเนี่ยมาขังไว้นะครับ
โดยตำรวจก็เฝ้าห้องขังตลอดเวลานะ
แล้วก็ตำรวจโทรมาแจ้งพ่อกับแม่ของผู้ต้องหาให้ทราบบอกว่า
ลูกสาวของเธอถอดเสื้อผูกโยงกับเหล็กลูกกรงห้องขัง
ในลักษณะเหมือนจะฆ่าตัวตายในห้องขัง
ตำรวจตอนนี้ก็เลยต้องควบคุมตัวเธออย่างใกล้ชิดดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ
กลัวว่าจะฆ่าตัวตายด้วยวิธีอื่นอีกหรือเปล่านะครับ
ส่วนความคืบหน้าเรื่องของการจัดการงานศพเด็กชายวัยสามขวบเนี่ย
ผู้เป็นตาผู้เป็นยายแล้วก็ผู้เป็นพ่อของเด็กนะ
เมื่อวานนี้ก็โศกเศร้าเสียใจนะครับ
เพราะว่าเมื่อวานจัดงานอยู่ที่บ้านนะครับจัดงานศพอยู่ที่บ้าน
และทีนี้ในด้านของเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดยะโสธร
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานพัฒนาสังคม
และความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดยะโสธร
เจ้าหน้าที่จากบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดเยอะโสธร
แล้วก็จากศูนย์คนไร้ที่พึ่งจังหวัดนะครับ
ก็จะลงพื้นที่เพื่อเยี่ยมปลอบขวัญ
ให้กำลังใจแก่ครอบครัวนี้
ล่าสุดพ่อของเด็กชายวัยสามขวบ

เพื่อมาร่วมงานศพลูกชายเป็นครั้งสุดท้าย

ไม่ได้แยกทางกับตัวของผู้ก่อเหตุใช่ไหม

ก็ยังส่งเงินยังส่งเสียเลี้ยงดู
แล้วบอกว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรกับภรรยา

แล้วก็ตกใจที่ทำไมเมียตัวเองมาก่อเหตุแบบนี้
ท้ายที่สุดเธอก็โดนข้อหาฆ่าคน
โดยเจตนาด้วยนะคะ